เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวของความรักของชายหญิงคู่นี้หน่อย
สุดท้ายจะจบลงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวตามไปพร้อมกันนะฮะ
คือเรื่องเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากแม่ของฝ่ายหญิงก่อน
คุณแม่เนี่ยขึ้นโรงพักนะที่บางกรวยสพบังกรวยจังหวัดนนทบุรีไปแจ้งความ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกอดีตลูกเขยมาลักพาตัวไป
นี่หายไปเป็นวันเป็นคืนแล้วเนี่ยเป็นห่วงมากไม่รู้จะถูกทำร้ายอีกหรือเปล่า
เพราะตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันบ่อย
จนลูกต้องเลิกอะ แล้วแม่บอกนี่เป็นหลักฐานในที่ทำงานของลูกสาว
จะเห็นว่าอดีตลูกเขยเนี่ยตามมาถึงในที่ทำงาน
จะเห็นคนมาซื้อของนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีเนี่ยฮะ
เสื้อขาวเสื้อดำเนี่ยเราทำลูกศรเอาไว้แล้ว
นี่ลักษณะเหมือนทีแรกก็เหมือนกับจะเดินมาด้วยกันนะ
ฝ่ายอดีตลูกเขยของแม่เขาชื่อเต้นี่แล้วอายลูกสาวนี่เดินย้อนกลับไป
อดคอไปเลย แล้วก็ดึงไปแล้ว ก็เหมือนกับอายก็เดินตามไป
ค่ะ แต่แม่บอกว่าไม่รู้ว่าตรงเนี้ย
เต้ไปข่มไปขู่อะไรหรือเปล่าไปบังคับอะไรลูกสาวหรือเปล่า
ในที่ทำงานของลูกสาว ทีนี้แม่บอกแม่ติดต่ออะไรลูกไม่ได้เลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ห้าตุลาคมต้องไปแจ้งความที่สพบางกรวย ซึ่งก็ยังตามไม่เจอเต้กับอาย
นะฮะ อายเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ ส่วนเต้เนี่ยนะอดีตลูกเขยเนี่ยอายุยี่สิบสอง แม่บอกนี่สองคนนี้เขามีลูกกันนะสองคนนะ
ลูกสองคนยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยหลานยายเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือ แม่บอกว่าเป็นห่วงมากเพราะที่ลูกสาวอยู่กับอดีตลูกเขย
ก็คือเต้เนี่ยอยู่กินด้วยกันมาสองปีมีลูกสองคนเนี่ยนะยังเล็ก
อยู่เลยเนี่ย ลูกสาวถูกเต้ทำร้ายตลอด นะแม้กระทั่งตอนท้อง ค่ะ
ยังถูกทำร้ายจนสุดท้ายลูกสาวทนไม่ไหว ขอแยกทางขอเลิก
กับเต้ไปเมื่อหกเจ็ดเดือนก่อน แล้วอยู่ดีๆสี่ตุลาคมลูกแม่หายตัว
ไป มาดูกล้องวงจรปิดในที่ทำงานเอ้าเต้มาพาไป นี่แม่เลยมาแจ้ง

ดึงลูกสาวไปตอนที่ทำงานอยู่ที่ห้างค่ะ แล้วหนูไปส่งลูก ใช่
แล้วเขาก็ไม่กลับบ้านสองวันเราถึงได้มาที่โรงพักพอขาดการติด
ต่อเขาด้วยเขาไม่รับโทรศัพท์ที่บ้านเขาก็ไม่รับรู้อะไร หนูถึงมา
ด้วยความเป็นห่วงของคุณแม่แต่ท่านผู้ชมฮะก็เหมือนที่เราบอกตลอดอะ
บางทีชีวิตจริงมันก็ยิ่งกว่าละครนะคือเราก็ไปตามเรื่องเนี้ย
เพื่อจะไปดูว่าเออความคืบหน้าเป็นยังไงลักพาตัวหรือเปล่านะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ที่สพบางกรวยครับท่านผู้ชมครับ
เป้กับอายเนี่ย มาหาพนักงานสอบสวนฮะ ค่ะ มากันทั้งคู่เลยนะ
บอกขอมายืนยันความบริสุทธิ์ใจหน่อยไม่มีการบังคับทำร้ายร่างกาย
หรือว่าลักพาตัวอะไรกันยังไงทั้งสิ้นนี่เห็นไหมคุณเขียนมาสอน นั่งจับมือกัน
นั่งจับมือกันเลยเต้กับอายนะ
คือเต้เนี่ยยืนยันว่าอายเนี่ยตามออกมาด้วยความสมัครใจจริง
คือถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นไม่ได้ทำร้ายร่างกายเลยนะ
ถามว่าเอาแล้วก็เห็นไปดึงเขาอยู่รอบนึงไม่ใช่เหรอ
ตอนเขาเดินย้อนเข้าไปอะ คือตอนนั้นน่ะเต้บอกว่าเหมือนกับแฟนจะเดิน
ย้อนไปก็เลยไปบอกว่าไปคุยกันข้างนอกเถอะ คุยกันข้างในก็แบบแหมเดี๋ยว ที่ร้านที่
ทำงานของแฟนหรือว่าคนอะไรเขาเห็นเข้ามันจะไม่ดี ก็เลยชวนอายเนี่ยออกไปคุยกันข้างนอก
อดีตภรรยา คือเต้บอกว่าผมไปเนี่ยคือตั้งใจจะไปคุยไปง้อนะ
แล้วเขาก็ออกไปด้วยด้วยความสมัครใจนะสุดท้ายเนี่ยผมก็ตกลงกันแล้วว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
เพราะยังรักกันอยู่นี่เห็นไหม คืออยู่ที่โรงพักเนี่ยโอ้โหเต้นี่โชว์หอมเลยนะฮะ
โชว์กอดโชว์หอมจับมือกับอายตลอดเวลานี่เห็นไหม ดูคุณเขียนมาสอนดูแววตา
แววตาคือหน้าต่างของหัวใจใช่ไหม นี่เห็นไหม นี่ผมไม่ได้บังคับนี่ผมเคลียร์กันแล้ว
ผมจะกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกตำรวจก็เลยบอกเอาให้แน่นะทั้งเต้และอายเอาให้แน่นะ
เอาอย่างนี้ให้ทางเจ้าหน้าที่พมจังหวัดเนี่ยมาเป็นคนกลางเลย
ทำบันทึกข้อตกลงกันเลยนะที่แม่ของอายเขาเป็นห่วงเนี่ยว่าไปทำร้ายลูกสาวเขาเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย
ถ้ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกต้องไม่ทำร้ายกันอีกนะถ้าทำร้ายอีกเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีอาญานะ
นี่ฮะ เราก็ถามน้องอาย น้องอายแน่ใจนะ ตามที่เต้เขาบอกใช่ไหม
ไปกับเขาเองแล้วก็ไปคุยกันอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะคืออายยืนยันว่าใช่นะให้อภัยเขาแล้วนะ
ส่วนเรื่องที่มันวุ่นวายเนี่ยยอมรับว่าเป็นที่ตัวหนูเอง คือตอนที่หนูไปกับเต้เนี่ย
หนูไม่ได้บอกแม่ว่าตอนนี้เออหนูไปอยู่กับเต้นะ
เราจะกลับมาคบกันอีกจะมาอยู่ด้วยกันอีกขอยืนยันว่าหนูเนี่ยพร้อมออกไปกับเต้เอง

เขาก็เลยมาหาตำรวจกันเพื่อจะยืนยันหลังจากมีการแจ้งความว่าไปลักพาตัวนะฮะ
นี่เห็นไหมเราก็เลยคุยกับเต้
ผมไปหาภรรยาที่ที่ทำงานเพื่อจะไป
ยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งคือดึงกัน
ไม่อยากให้มันเกิดความวุ่นวายในที่ทำงาน
ก็จะเห็นว่าภรรยาก็สุดท้ายก็จะเดินตามออกไป

ก็พาไปกินข้าว แล้วก็ไปเปิดห้องพักในโรงแรม
เพื่อพูดคุยตกลงกันทำความเข้าใจกัน
สุดท้ายน้องอายก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยผม
มารู้ข่าวว่าแม่ยายไปแจ้งความว่าผมลักพาตัว
เลยต้องมาที่โรงพักที่สพบางกรวย
เพื่อมาบอกตำรวจว่าเออมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ลักพาตัว
ซึ่งเต้สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวนะฮะจะไม่ใช้อารมณ์
ไม่ทำร้ายร่างกายน้องอายอีกนะ
ทุกวันนี้จากนี้ไปจะตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อลูกเพื่อเมีย
เพื่อสร้างครอบครัวเพราะตัวเขาก็มีลูกกับน้องอายสองคน
คนโตอายุหนึ่งขวบห้าเดือนคนเล็กอายุเพิ่งเจ็ดเดือนเอง
คือเต้บอกผมสัญญาจากนี้ไปเนี่ยผมจะดูแลลูกดูแลเมียให้ดีที่สุด

ตรงนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวครับคนอื่นมันจะเห็นดูไม่ดีครับผมก็สงสารเมียผมด้วยครับ เราแยก
อยู่นานยังอะแลกกันอยู่ได้ประมาณหกเจ็ดเดือนครับอืมแต่เราก็ยังไปหาลูกเราเลยไหมใช่ครับ
ก็กินข้าวไปหามาส่งกัน อืมแล้ววันนั้นพอเราเอาเมียเราไปเราไป
ตกลงกันได้ไหม ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม อืม ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับพี่ ตามจริงอะเมียผมเป็นคนตกลงว่าจะออกมาวันไหนวันไหนอะไร อืม

ครับพี่แต่ก็คือว่าอารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ตั้งใจด้วยครับพี่ครับแต่ผมก็พร้อมปรับตัวใหม่ครับพี่ คุณเข็มมาสอน ท่านผู้ชมตั้งชื่อเรื่องมาให้ เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นรีเทิร์น ค่ะ ค่ะ
เก่งนะคะคุณผู้ชม ชาวเน็ตนี่เก่งนะคะ แล้วเมื่อสักครู่เนี้ยภาพกราฟิกเมื่อสักครู่เนี้ย ขึ้นมาอีกทีได้ไหมคะ หวานมากเลยนะ คะ สีชมพู ครับนี่นี่ ใช่ไหม อาเต้กับอายถ้าจะจัดงานแต่งอะไรก็เอา ไปใช้ได้นี่ มีดอกมงดอกไม้เนี่ย ตัวหนังสือฟอนต์เนี่ยแบบเห็นไหม
แต่พี่ฝากเต้เลยนะถ้าเต้ดูอยู่นะ
คือเต้ต้องสัญญานะเรื่องการทำร้ายร่างกายนี่ไม่ได้เลยนะฮะ

คือทำร้ายร่างกายจะเป็นทำร้ายร่างกายใครโดยเฉพาะภรรยาเราลูกเราเมียเรานี่ไม่ได้เลยนะ
จำภาพนี้เอาไว้ที่คุณจับมือกันหอมกันอย่างนี้
สัญญาเลยนะเนี่ยสัญญาต่อหน้าแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์เลยนะฮะ

ใช่ ส่วนคุณแม่ล่ะคือคุณแม่บอกว่า คือยอมรับนะแม่บอกแม่ยอมรับนะ

ว่าก็เสียใจที่สุดท้ายเนี่ยลูกสาวตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้
คือแม่บอกว่าในมุมของแม่เนี่ยแม่ก็เห็นลูกเนี่ยเคยถูกกระทำมานะ
แต่เอาละเมื่อลูกตัดสินใจแล้วแม่ก็ยอมรับการตัดสินใจของลูก
อนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
แม่คนนี้ก็พร้อมที่จะรับลูกสาวกับหลานเนี่ยกลับบ้านเสมอ

ใช่พี่คิดผิดไงอยู่กับมันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนเดิม
ให้หลานลำบากไปด้วยคือว่าหนูไม่รู้เขาติดต่อกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่หนูรับส่งลูกทุกวันไปทำงาน
ก็เช้าก็ไปส่งสองทุ่มครึ่งก็ไปรับหนูไม่รู้ว่าเขาไปเจอตอนไหน
แต่มันก็ไม่เคยที่จะเคารพเรานะไม่เคยขอโทษ
แม่แต่คำว่าแม่ผมรู้สึกผิดที่ทำไม่มีด่าเราอีกซะด้วยซ้ำ
แต่ลูกเราก็เลือกเขาหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ต้องยอมรับตรงนี้
ต่อไปนี้จะโดนอะไรก็แล้วแต่เวรกรรมของมัน นี่แหละฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ ส่วน